ว่าการกระทรวงคมนาคมตอบชี้แจงครับ
กลับเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพครับ
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติ
รายชื่อพรรคภูมิใจไทย ในฐานะรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงคมนาคม ขออนุญาตที่จะ ตอบประเด็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ของท่านสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
ท่านแรกนะครับก็คือท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ
ก็คือท่านกมลศักดิ์ลีวาเมาะนะครับ
ซึ่ง ท่านได้มีประเด็นนะครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจผมอยู่เก้าประเด็นด้วยกัน
ผมจะขออนุญาตที่จะตอบเป็นประเด็นประเด็นนะครับ
ประเด็นแรกนะครับท่านได้อภิปรายว่าบ้านพักของผมนั้น เป็นที่ดินของการรถไฟ
ซึ่งผมและเครือญาติเนี่ยทราบข้อเท็จจริงตั้งแต่ต้น
ผมต้องเรียนครับว่า ผมเป็นเพียงผู้อยู่อาศัยในที่ดิน
ซึ่งเป็นที่ดินนะครับที่ออกเป็นโฉนด เลขที่สาม
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพัน
ซึ่งขณะนั้นเนี่ย ผมอายุเพียงสิบขวบนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเรียนต่อ ท่านสมาชิกนะครับ
ที่ ได้อภิปรายไม่วางใจให้ทราบข้อเท็จจริงว่า
เอกสารสิทธิ์นี้เป็นเอกสารสิทธิ์ที่ออกตามกระบวนการของกฎหมายของกรมที่ดิน
ซึ่งก็เป็นเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยทั่วไปนี่แหละครับ นะครับตามขั้นตอน
ประเด็นถัดมาครับเป็นประเด็นที่สองนะครับท่านสมาชิกนะครับ
ได้อภิปรายว่าภายหลังจากที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาแล้ว
ผมไม่สั่งการให้การรถไฟ เร่งดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ผมขอเรียนนะครับ ต่อท่านประธานสภาไปสู่ท่านสมาชิกนะครับว่า
ตั้งแต่ผมมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมก็มีการดำเนินการนะครับ
ในเรื่องของการที่จะบริหารและพัฒนาที่ดินของการรถไฟ
มีการแต่งตั้งคณะทำงานในการกำหนดยุทธศาสตร์
การบริหารพื้นที่ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ด้านต่างตามนโยบายของรัฐ
และนะครับได้ติดตามกำกับนโยบายการจัดการรายได้
จากทรัพย์สินให้มีประสิทธิภาพ
เพื่อสร้างรายได้ในการใช้อสังหาริมทรัพย์ของการรถไฟ
ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมก็ได้มีหนังสือสั่งการ
ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมปี สองพันห้า
เรื่องการมอบหมายนโยบายให้นะครับปลัดกระทรวงคมนาคมอธิบดี
ผู้บริหารรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงคมนาคม
ได้นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติภายใต้การบูรณาการให้สอดคล้อง
และตอบสนองต่อแนวนโยบายแห่งรัฐยุทธศาสตร์ชาติ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดและสองพันห้าร้อยแปดสิบนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็จะให้ดำเนินการตามหลักธรรมภิบาล

ท่านผู้อภิปรายได้ตั้งประเด็นว่า
เมื่อการรถไฟทำหนังสือลงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกรมที่ดิน
เป็นเพียงการแสดง เพื่อเตรียมการตอบในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเท่านั้น
ผมขอกราบเรียนท่านประธานสภานะครับ
ไปสู่ท่านสมาชิกผู้อภิปรายครับว่า
พื้นที่นะครับในกรณีที่เป็นข้อพิพาทต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์นะครับ
ที่ดินใดก็ตามนะครับที่เป็นการพิพาท
แล้วประชาชนเนี่ยนะครับมีเอกสารสิทธิ์
เช่นโฉนดที่ดิน ที่ดินที่มีสคหนึ่ง นสสาม นสสามก
ก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า
จะต้องให้มีการพิสูจน์สิทธิ์ให้เรียบร้อยก่อน
ประกอบนะครับกับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตราที่หนึ่งร้อย
ก็มีการกำหนดนะครับว่า
คำพิพากษาหรือคำสั่ง มีผลผูกพันเฉพาะคู่กรณี
ไม่มีผลผูกพันต่อ บุคคลอื่น
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้การรถไฟจึงมีความจำเป็นจะต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์ให้ทราบนะครับ
ส่วนการยกคำพิพากษามานั้นเป็นกรณีของ นะครับที่ดินจำนวนสามสิบห้ารายนะครับซึ่งฟ้องต่อการรถไฟเพราะฉะนั้นที่ดินที่มีจำนวนกว่าพันกว่ารายนั้น มีความจำเป็นที่การรถไฟ
ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่สี่ กรม

ตามความเห็นของอายการสูงสุด

การรถไฟนะครับก็ต้องพิจารณาว่า

นะครับและเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยชอบ โดยหน่วยงานของรัฐ
สิ่งที่การรถไฟจะต้องดำเนินการก็คือ
จะต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงจากหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย
ในการออกเอกสารสิทธิ์นั้นนั่นหมายถึงกรมที่ดินครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ปรากฏผลว่าจากคำพิพากษาศาลฎีกาข้างต้น
การรถไฟเนี่ยนะครับ ก็มีความเชื่อว่าต้องออกเอกสารสิทธิ์เนี่ย ของกรมที่ดินมีความคลาดเคลื่อน
ซึ่งนะครับก็มีความจำเป็นที่จะต้องให้ กรมที่ดินเนี่ยพิจารณาดำเนินการตามกรอบอำนาจหน้าที่
โดยพิจารณาเพิกถอนโฉนดที่ออกทับที่ดินของการรถไฟ แห่งประเทศไทย
ตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราหกสิบเอ็ดต่อไป
ซึ่งก็ได้มีหนังสือประสานงานกับทางกรมที่ดินนะครับ
ประเด็นที่ห้า ทำไมรถไฟจึงไม่เรียบเก็บค่าเสียหายในรูปแบบของค่าเช่า
โดยคำนวณเป็นเงินงบประมาณประมาณยี่สิบล้านบาท
ก็ต้องเรียนครับว่าพื้นที่บริเวณเขากระโดง
เป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทระหว่างการรถไฟ กับประชาชนมาอย่างยาวนานนะครับ
การจัดเก็บค่าเช่าของการรถไฟ
จะดำเนินการได้ก็ต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์
ตามขั้นตอนของกฎหมายให้ได้ข้อยุติก่อน
ซึ่งปัจจุบันนะครับการรถไฟก็ได้มีหนังสือถึงกรมที่ดิน
เพื่อพิจารณาดำเนินการตามกรอบอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย

ท่านผู้อภิปรายนะครับได้ตั้งคำถามว่า
ผมควรแสดงสปิริตให้การรถไฟฟ้องร้องตัวผมในกรณีดังกล่าว
ก็ต้องเรียนต่อท่านประธานสภาไปสู่ผู้อภิปรายนะครับว่า
ผมเป็นเพียงผู้อาศัยนะครับ
อยู่ในที่ดินโดยสุจริตบนที่ดินโฉนดเลขที่
ซึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยชอบด้วยกฎหมาย
และเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยทางราชการ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับซึ่งก็ได้เรียนไปแล้วนะครับว่าขณะนั้นเนี่ย

ประเด็นที่เจ็ดนะครับ ที่ดินอีกแปลง
มีนายเอเป็นเจ้าของ ที่รัฐมนตรีว่าการไม่สั่งการให้รถไฟเร่งรัด
เป็นเพราะมีความสัมพันธ์กับรัฐมนตรีหรือไม่
อันนี้ขออนุญาตที่จะเรียนต่อท่านประธานสภานะครับ
ไปสู่ท่านสมาชิกครับว่า เมื่อการรถไฟนะครับ
ได้รับคำพิพากษาจากศาลดีกา
ก็ได้ส่งนะครับคำพิพากษาไปบังคับตามพระราชบัญญัติให้ใช้
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งพศ
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบห้า และได้ดำเนินการสืบหาหลักทรัพย์หรือทรัพย์สินของลูกหนี้
ตามคำพิพากษาภายในกรอบระยะเวลาที่กำหนดดำเนินการอยู่นะครับ
ประเด็นที่แปดครับ ที่ดินในการครอบครอง ของผม
ตามราคาประเมินมีคุณค่าประมาณยี่สิบล้านบาท ถ้าคำนวณมูลค่าที่ดิน
เขากระโดง ห้าพัน ไร่ ทั้งแปลงจะมีมูลค่าเป็นหมื่นล้านบาท
การที่การรถไฟล่าช้า ถือว่าประเทศและการรถไฟเสียประโยชน์
ขออนุญาตกราบเรียน ท่านประธานนะครับไปสู่ท่านสมาชิกผู้อภิปรายนะครับ
ว่า กรณีนะครับ นี้นะครับ
ผมไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดิน ไม่ได้เป็นผู้ครอบครอง นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินตรงนี้การรถไฟนะครับ
เขาดำเนินการโดยการที่จะสำรวจ ทั่วประเทศนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะที่ที่เขากระโดงแต่จะสำรวจได้นั้น
จะต้องดำเนินการพิสูจน์สิทธิ์ให้ได้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ไม่อย่างนั้นนะครับก็จะมีผลกระทบสิทธิของพี่น้องประชาชน
ที่ได้เอกสารสิทธิ์มาโดยชอบนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
เราต้องดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับ
ก็คือ ท่านผู้อภิปรายได้ตั้งประเด็นว่าการดำเนินการ
ของการรถไฟนั้นขาดความเท่าเทียมในการบังคับใช้กฎหมาย
เวลาที่รื้อย้ายผู้บุกรุกโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
มีการฟ้องร้องรวดเร็ว เป็นเพราะมีบริษัทขนาดใหญ่
เป็นผู้รับสัมปทาน ยิ่งถ้าเปรียบเทียบกับกรณีที่จังหวัดยะลา
จะยิ่งเห็นชัดเจนถึงความไม่เท่าเทียมกันในการบังคับใช้กฎหมาย
ผมขออนุญาตตอบนะครับผ่านท่านประธานไปสู่ท่านสมาชิกนะครับว่า
ผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ได้มอบนโยบายให้การรถไฟดำเนินการทุกขั้นตอน
ตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามหลักธรรมภิบาล อย่างเคร่งครัด
รวมถึงปฏิบัติความเท่าเทียมเสมอภาคและโปร่งใส
ดังจะเห็นได้จากกรณีภาพดังกล่าว ได้มีความคืบหน้ามาโดยลำดับมากกว่าในทุกยุคทุกสมัย
ของทุกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ได้มีข้อสั่งการตามหนังสือ ที่คค ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ทับกมหกแปดเก้า ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
เน้นย้ำนะครับให้การรถไฟแห่งประเทศไทยติดตามความก้าวหน้า การดำเนินการของกรมที่ดิน
ในการพิจารณาเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกในที่ดินที่เชื่อว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟ
โดยให้ตรวจสอบและดำเนินการตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
และดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาลอย่างเคร่งครัด
รวมถึงปฏิบัติด้วยความเท่าเทียมเสมอภาคและโปร่งใส
โดยให้รายงานผลความคืบหน้าเป็นประจำทุกเดือน
สำหรับนะครับ ผู้บุกรุกนะครับ การครอบครองที่ดินของการรถไฟในกรณีอื่นๆนะครับ
ทางกระทรวงคมนาคมก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหา
ของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม
โดยได้ตั้งอนุกรรมการแก้ไขปัญหาด้านที่ดิน
ที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงคมนาคม
โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคือผมนี่เป็นประธาน
ซึ่งไม่เฉพาะเรื่องของการรถไฟนะครับ
แต่ทุกหน่วยงานที่สังกัดกระทรวงคมนาคม
จะมีปัญหาในเรื่องของการบุกรุกนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นเครือข่ายสลำสี่ภาค
ผู้บุกรุกในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เช่นปัตตานียะลาและนราธิวาส
ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมนะครับแล้วก็กระทรวงคมนาคมเนี่ย
ได้เข้าดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน
ในเรื่องที่ดินทำกินที่อยู่อาศัย

นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียนต่อท่านประธานต่อสมาชิกนะครับ
ก็ขออนุญาตสรุปครับว่าผมในฐานะนะครับ
ที่ part หนึ่งของผมก็คือเป็นประชาชนนะครับ
เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยผมต้องเรียนว่า
ผมไม่ได้ถือมีชื่อกรรมสิทธิ์ในที่ดิน
ที่ถูกต้องตามกฎหมายโดยสุจริต สอง
ในส่วนของประชาชนที่เข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ย
เข้ามาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับผมเกิดปี
แล้วนะครับในญัตติเนี่ยจะ ระบุว่าผมเนี่ยเป็นผู้นะครับนำการบุกรุก
แล้วก็ใช้นะครับในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายเนี่ย
ผมว่ายัตติเนี่ยอาจจะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะครับ
ประเด็นที่สามนะครับกรณีของญาติพี่น้องของผมเนี่ย
การได้มาก็ถือว่าเป็นการเข้ามาครอบครองโฉนด

และเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยหน่วยราชการ
ที่ถูกต้องตามกฎหมายโดยสุจริต
ประเด็นที่สี่นะครับหากท่านผู้อภิปรายนะครับ
มีข้อมูลหรือหลักฐานที่ชี้ชัดได้ว่า
การที่เครือญาติหรือผมถือครอบครองเอกสารโฉนด
ที่ท่านกล่าวอ้างและดำเนินการ
โดยวิธีการที่เรียกว่าช่อฉน
ผมขออนุญาตกลับเรียนผ่านท่านประธานครับว่า
จะเสนอให้ท่านผู้ยื่นยติอภิปราย
ไม่ไว้วางใจไปยื่นฟ้องหรือไปดำเนินการ
เพื่อเพิกถอนโฉนดที่ออกโดยทางราชการ
ในกรณีแบบเดียวกันด้วยทั่วทั้งประเทศ
อย่าทำแต่ที่เขากระดงนะครับ

การที่ผมเป็นผู้อาศัยอยู่ในที่ดิน
ที่มีเอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนดที่ออกโดย
หน่วยราชการอย่างถูกต้องคือกรมที่ดิน
การถูกกล่าวหาว่าผิดจริยธรรม
ถือเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรง
เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะเทียบเคียงว่า

ผมก็เชื่อว่า ทุกท่านเนี่ยนะครับ
มีที่อยู่อาศัย อยู่ในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนด
ถ้าเพียงลำพังแค่การกล่าวหาของท่านสมาชิก
โฉนดที่ดินนั้นไม่ชอบเป็นความผิดจริยธรรม
พวกเราก็คงถูกกล่าวหาแล้วก็ผิดจริยธรรมกันทั้งหมดนะครับ
นะครับก็เป็นเรื่องที่เรียนต่อ ท่านประธานต่อผู้อภิปรายนะครับ
ส่วนในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับ
ผมขอยืนยันว่า ผมไม่เคยแทรกแซง การดำเนินการใดๆของการรถไฟ
ด้านการมอบนโยบายในการดำเนินการเรื่องที่ดิน ของการรถไฟ
ก็ได้มอบนโยบายเกี่ยวกับการดำเนินการในเรื่องนี้
โดยให้ยึด ระเบียบ กฎหมาย และหลักธรรมาธิบาลโดยตลอด
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับ
แล้วก็เป็นข้อกฎหมายซึ่งผมใช้เป็นหลักในการปฏิบัติหน้าที่
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมาโดยตลอดครับ
สำหรับประเด็นถัดไปนะครับ เป็นคำอภิปรายของท่านสมาชิก ท่านที่สองนะครับ
ผมขอกลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพว่า กรณีที่ท่านผู้อภิปราย
กล่าวหาว่าผมเนี่ย ประพฤติตัวเสเพล ไม่เหมาะสมกับตำแหน่ง
ไม่ไปปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรค
ผมขออนุญาตที่จะแยกตอบเป็นสองประเด็นครับ
ประเด็นที่หนึ่ง การที่ท่านกล่าวหาว่าผมประพฤติตัวไม่เหมาะสม กับตำแหน่ง
มีพฤติกรรมเสเพ โดยการนำภาพผมกำลังนั่งรับประทานอาหาร
หรือร้องเพลงอยู่แล้วท่านบอกว่านี่คือพฤติกรรมเสเพ
ผมขอเรียนถามครับว่าการที่คนหนึ่งคนจะมีเพื่อน จะมีน้อง
แล้วไปพักผ่อนบ้าง ในเวลาที่ไม่ใช่เวลาราชการ
สิ่งเหล่านี้แหละครับ เรียกว่าเสเพล
ภาพที่ท่านนำมาแสดงนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่แปด
ธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณยี่สิบนาฬิกา
ท่านไปเอารูปมาปฏิปต่อเพื่อที่จะสร้างเรื่องให้คนเข้าใจผิดเนี่ย
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ต่างหาก ถ้าจะถูกกล่าวหา
ท่านน่าจะเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าท่านเนี่ยบิดเบือนข้อมูล
จากภาพที่เห็นนะครับ ผมนะครับแม้ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาของการแพร่ระบาดเนี่ย
ก็พยายามที่จะป้องกันนะครับในเรื่องของการ สวมแมส นะครับ
และการไปทานอาหารผมคิดว่าร้านอาหารที่ผมไปทานเนี่ย
ท่านสมาชิกหลายท่านก็เคยไปทาน เป็นร้านอาหารที่ผมคิดว่าก็
ทุกคนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ไปกินแล้วต้องผิดกฎหมายหรือผิดอะไรนะครับ
หลายท่านเคยไปทานแล้วเวลานั่งรับประทานท่านดูสิครับ
ผมทานอะไร เครื่องดื่มที่ผมดื่มเนี่ย
เป็นนมเย็นนะครับ ถ้ากินนมเย็นแล้วเนี่ย
ถือว่าเสเพลย์ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
นะครับก็เป็นเรื่องที่กราบเรียนต่อท่านประธานสภา
สู่ท่านสมาชิกนะครับที่ได้ตั้งประเด็น
กรณีที่มีการต้องสังเกตว่า ผมในที่ที่ไปในที่ที่มีสุภาพสตรี
อยู่ในสถานที่ เช่นร้องเพลงในร้านคาราโอเกะ ผมต้องเรียนครับว่า
จริงเนี่ยผมก็เคยไปนะครับแต่ไม่เคยไปในช่วงเวลาที่มีการแพร่ระบาดแน่นอน
เป็นเรื่องปกติของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่มีสถานภาพโสด
แล้วพักผ่อนในเวลาที่ไม่ได้ปฏิบัติราชการ ว่าเป็นเรื่องปกติครับ
คนจะไปร้องเพลงไปหัดร้องเพลง ผิดตรงไหนครับ
เคยได้ยินคำกล่าวไหมครับว่า ชนใดไม่มีดนตรีการ
ส่อสันดานว่าอะไรครับ นะครับก็ไม่อยากจะพูดอะไรที่มันรุนแรงนะครับ
งานดังกล่าวเนี่ยนะครับสุภาพสตรีที่ถูกท่านพาดพิงเนี่ยนะครับ
ได้ชี้ข้อได้ชี้แจงข้อเท็จจริงไปแล้ว หลังจากที่มีการเสนอข่าวนะครับ
ให้เขาเสียหาย จริงจริงเป็นรุ่นน้องนะครับ
ที่เชิญผมไปในงานเลี้ยงสละโสดนะครับในวันที่แปดธันวาคมปีสองพันห้าร้อย
แล้วเขาก็จัด พิธีแต่งงานนะครับในวันที่ สิบสอง ธันวาคม
ซึ่งผมก็ไปร่วมงาน การที่ใช้คำว่าเสเพลกับผมเนี่ยนะครับ
ว่าคำว่าเสเพลหมายถึงอะไร หมายถึงว่าไม่เอาการเอางาน
ผมต้องเรียนครับว่าตลอดเวลาที่ผมปฏิบัติหน้าที่มา
ตั้งแต่สามสิบกรกฎาคม ปีสองพัน
ผมก็ ให้ นะครับทาง หัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีเนี่ย
ได้ตรวจว่าผมทำอะไรไปบ้าง
ก็มีข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานอยู่
ประมาณไม่มากครับสองร้อยกว่าข่าวนะครับ
เป็นเรื่องงานประมาณสักห้าสิบกว่าโครงการ นะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยขออนุญาตท่านประธานนะครับ
ให้ดูนะครับว่านี่คือสิ่งที่ผมปฏิบัติมา
ในเวลาเจ็ดร้อยกว่าวันที่ดำรงตำแหน่งนะครับ
ซึ่งตรงนี้อาจจะเร็วไปสักนิดหนึ่งนะครับ
เรามีการสรุปผลงานของกระทรวงคมนาคมนะครับ
เข้าไปดูได้นะครับก็จะได้ไม่เสียเวลาของสภาแห่งนี้

ท่านผู้อภิปรายนะครับได้กล่าวหาว่าผมเนี่ย
เป็นต้นต่อของการแพร่ระบาดโรคโควิดสิบเก้า
ไปทั่วประเทศนะครับจากคลัสเตอร์ สถานบริการ
ผมนะครับ ก็ได้ทำหนังสือสอบถาม
ข้อมูลการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของคลัสเตอร์สถานบันเทิง
ไปยังท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ท่านตอบเป็นหนังสือมาครับว่า นายศักดิ์สยามชิดชอบ
ไม่ได้เป็นต้นต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ไปทั่วประเทศ ในปัจจุบัน
เนื่องจากในช่วงสิบสี่วันก่อนป่วย ไม่พบประวัติว่านายศักดิ์สยามชิดชอบ
เดินทางไปยังสถานบริการบันเทิงย่านทองหล่อกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดระลอกเดือนเมษายน
เป็นปัจจัยเสี่ยงของการติดเชื้อโควิดของการ สิบเก้า ของนายศักดิ์สยาม
คือการสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันโรคโควิด สิบเก้า ขณะทำงาน
หนังสือเรื่องการยืนยันจากกรมควบคุมโรคนี่นะครับ
ของการแพร่ระบาดนะครับการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยในสถานบันเทิงหลายแห่ง
ในกรุงเทพมหานครนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของกรมควบคุมโรคนะครับ
ไม่ใช่ว่าผมเขียนขึ้นมาเอง สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
ซึ่งก็เป็นข่าวมาตลอดนะครับแล้วก็มาเรื่อยนะครับ
จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ย นะครับก็จะพบว่า มีนะครับ บุคคลนะครับ
ซึ่งคงไม่ต้องเอ่ยนามนะครับเป็นบุคคลสำคัญทางเรื่องของทางการทูต
ก็ได้ออกมาให้ข่าวนะครับว่าท่านก็ไปติดมานะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมเนี่ยได้รับการตรวจเมื่อวันที่เจ็ด เมษายนนะครับ
ว่าได้ติดเชื้อนะครับแล้วก็รับทราบจากผู้ใต้บังคับบัญชานี่ครับ
ซึ่งเขาไปเที่ยวมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเที่ยวแล้วติด
แล้วเขาก็มาเสนองานผมเนี่ยนะครับ
ก็ได้รับการกักตัวที่โรงพยาบาลจังหวัดบุรีรำทันทีนะครับ
แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวอยู่เป็นเวลาสิบสี่วัน นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ออกมากักตัวอยู่ที่บ้านที่บุรีรัมย์อีกสิบสี่วัน
จนหายขาดนะครับถูกเจาะนะครับตรวจเชื้อไปทั้งสิ้นเก้าครั้ง นะครับ
ถูก อะไรนะครับตรวจเชื้อจากจมูกนะครับทั้งเลือดด้วยนะครับเก้าครั้งนะครับ
จนเชื้อเนี่ยปกติจึงได้ออกมาปฏิบัติหน้าที่ นะครับ
นั่นก็เป็นเรื่องที่กราบเรียนต่อท่านประธานสภาไปยังท่านสมาชิกนะครับว่า
การที่กล่าวหาว่าผมนั้นเป็นต้นต่อของการแพร่ระบาดนั้นเป็นข้อความอันเป็นเท็จนะครับ
อีกประการหนึ่งนะครับผมขอกลับเรียนว่า หลักฐานที่จะยืนยันว่า
ผมเนี่ยเป็นผู้แพ้เชื่อหรือไม่นะครับก็คือในวันที่หกเมษายนปี
ห้าร้อยหกสิบสี่ ทางพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ซึ่งผมเป็นเลขาธิการพักอยู่เนี่ยได้จัดงานนะครับ
ทำบุญเนื่องในวันก่อตั้งพรรคภูมิใจไทย ที่ทำการพรรคภูมิใจไทยนะครับ
มีสมาชิกและเพื่อนผู้บริหารพรรคการเมืองอื่นๆนะครับ
หลายท่านขออนุญาตเอ่ยนามนะครับอย่างท่านเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์
ท่านก็ได้กรุณาไปแสดงความยินดีด้วยนะครับซึ่งนะครับ
ก็ไม่ปรากฏว่าหลังจากการจัดงานแล้วเนี่ย มีท่านใดติดเชื้อเลย นะครับ
นั่นก็เป็นการแสดงว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปแพร่เชื้อใส่ใครนะครับ
หลังจากนั้นผมได้เดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ได้รับการตรวจ
ว่าติดเชื้อนะครับแล้วก็จึงเข้ารับการรักษาตัว
ตามที่ได้กลับเรียนต่อท่านประธานสภานะครับสู่ท่านสมาชิกนะครับ
ทั้งหมดนะครับก็ผมเพียงอยากจะบอกว่าการที่จะ อภิปรายไม่ไว้วางใจ
โดยกล่าวหา โดยใช้หลักฐานอันเป็นเท็จนั้น ทำให้ผู้อื่นเสียหาย
ไม่น่าจะเป็นบรรทัดฐานที่ดีนะครับในการดำเนินการเรื่องแบบนี้
เพราะสภาแห่งนี้นั้นเป็นสภาที่ทรงเกียรตินะครับ
เราควรจะเอาเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมาใช้
แล้วขอกลับเรียนผ่านท่านประธานสภานะครับ ไปยังท่านสมาชิกที่อภิปรายเรื่องนี้ว่า
ขณะนี้เนี่ย มีคดีนะครับที่ท่านฟ้องร้องดำเนินคดีอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
หลังจากที่ปิดสมัยประชุมแล้วกรุณานะครับไปพิสูจน์ความจริงด้วยนะครับ
อย่ามัวแต่แบบใช้ โซเชียลนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย
ผมต้องเรียนว่าผมเคยชื่นชมท่านนะครับ ว่า ท่านเป็นนักการเมืองที่ พูดง่ายๆครับ
กล้านะครับในการทำหลายสิ่งหลายอย่าง กล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงออก
แต่วันนี้ ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านแสดงออกเหล่านั้นเนี่ย ไม่มีความน่าเชื่อถืออะไรเลยทั้งสิ้นครับ

ในฐานะที่เป็นเจ้าของยติอภิปรายท่านรัฐมนตรีคมนาคมเมื่อคืนนี้นะครับ
มันไม่ใช่เป็นการพาดพิงหรอกครับ ท่านได้อภิปรายกล่าว
คือคำชี้แจงของท่านรัฐมนตรียังผมเห็นว่ายังมีหลายประเด็น
ที่ยังไม่ตอบตรงที่ผมได้อภิปรายนะครับแล้วก็
คือผมขออธิบายก่อนนะครับ ยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ไม่ใช่กระทู้ถาม เมื่อท่านกล่าวหาท่านรัฐมนตรีที่ท่านไม่ไว้วางใจ
ท่านก็ได้สิทธิ์ตรงนั้นเป็นชั่วโมงแล้ว ท่านรัฐมนตรีก็มีสิทธิ์ตอบ
ข้อกล่าวหาที่ท่านได้อภิปรายไปส่วนจะจริงจะเท็จจะเชื่อได้เชื่อไม่ได้
ครอบคลุมทั้งหมดหรือไม่อยู่ที่วิจารณญาณของท่านสมาชิก
ว่าท่านจะเชื่อแค่ไหนแล้ววิจารณญาณตรงนี้ท่านก็ใช้ในวันเสาร์นี้
ที่จะยกมือไม่ไว้วางใจหรือไว้วางใจ ก็ได้กันคนละครั้งอย่างนี้แหละครับท่านครับ
ขออนุญาตท่านประธานนะพอดีมีมีประเด็นพาดพิงท่านรัฐมนตรี
ท้าให้ผมไปฟ้องที่อื่นด้วยไม่ใช่แค่เฉพาะเขากระโดง นะครับ
ผมให้หนึ่งนาทีกันแล้วกันตะกี้ผมจะเตือนท่านรัฐมนตรีว่านอกประเด็นอยู่ ครับโอเคครับครับ
แล้วก็ผมชี้แจงด้วยเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีบอกว่าสมาชิกถูกแจ้งความอยู่ที่บุรีรัมย์ ซึ่ง มีสมาชิกสองท่าน นะครับ คือท่านสมาชิก มงคลกิจและก็
ผมที่อภิปรายรัฐมนตรี ผมเสียหายครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาที่ถูกแจ้งความที่บุรีรัมย์นะครับ
ประเด็นต่อมาก็คือที่รัฐมนตรี บอกว่า
อย่าให้ใช้สิทธิ์ฟ้องเอกสารเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่อื่นด้วยนี่นะครับ
ผมเรียนว่าผมไม่ได้มีหน้าที่กำกับดูแลการรถไฟ
ท่านรัฐมนตรีมีหน้าที่กำกับดูแลการรถไฟ
ประเด็นที่ผมอภิปรายเป็นข้อเท็จจริงนำไปสู่ข้อกฎหมาย
ข้อกฎหมายที่ท่านรัฐมนตรีชี้แจงเมื่อสักครู่
ผมว่าท่านควรไปปรึกษานักกฎหมายที่อื่นด้วยนะครับ
เพราะว่ากรณีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์กับการบังคับคดี
ตามคำพิพากษาเป็นคนละเรื่องกัน
และก็สามารถกระทำได้ในฐานะที่รัฐมนตรีกำกับดูแลการรถไฟ
เพื่อให้ได้คืนมาซึ่งสิทธิ์ของการรถไฟ
ขอบคุณครับ ครับ ท่าน ท่านมงคลกิจใช่ไหมครับ ใช่ครับ

ก็เมื่อกี้ต้อง เพลินว่าผมเป็นคนอภิปรายท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบเองนะฮะ
เพียงแต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ที่มาตอบในประเด็นเพียงแต่ว่า
ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่ท่านยังไม่ได้ตอบคือ
เหตุผลใดที่กระทรวงคมนาคม

คมครับ ท่านยังไม่ได้
แจงในประเด็นนี้ฮะอยากให้ท่านรัฐมนตรีชี้แจงเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ ครับก็เป็นเหตุผลเดียวกับที่ผมอธิบายนะครับ

ถ้าท่านไม่ตอบเราเคลือบแคลงสงสัย
เราก็ยกมือไม่ไว้วางใจแค่นั้นเองนะครับ
ท่านรัฐมนตรีจะตอบไหมครับแล้วแต่ท่านนะครับเชิญครับ

เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรตินะครับ
สำหรับประเด็นนะครับที่ผมต้องกราบขออภัยนะครับ
ที่ไม่ได้ตอบนะครับก็คือเรื่องของ
การเกิดการติดเชื้อในกระทรวงคมนาคมเนี่ย

มีบุคลากรของคมนาคมกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ข้อมูลที่ท่านได้เนี่ยนะครับก็คือจำนวนของทั้งประเทศนะครับ
สำหรับในหน่วยงานที่ผมเนี่ยทำงานด้วยก็คือที่
สำนักงานประหลัดกระทรวงเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับ

ครับท่านทวีท่านได้อภิปรายไปแล้วนะครับ
แต่ตามที่ผมได้คุยกับเป็นข้อตกลง
กับทางกรรมการประสานร่วมท่านมีสิทธิ์อภิปรายได้
แต่ต้องไม่ซ้ำกับที่ท่านเคยอภิปรายแล้วครับ
ท่านจะอภิปรายอะไรครับใช้เวลาสิบห้านาที
ครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ
ถ้าผมไม่ได้ อภิปราย สิ่งหนึ่งในเรื่องที่ผ่านมาเนี่ย
ผมจะพูดเฉพาะในสิ่งที่ถูกพาดพิงนะครับ แล้วก็การพาดพิงนั้นเกิดความเสียหาย
ประเด็นที่หนึ่งที่ผมก็เคารพท่านรัฐมนตรีนะฮะท่านบอกว่าอาจจะข้อกล่าวหา
ผมอาจจะแรงแต่ว่าพ่อกล่าวหาผมเนี่ยผมได้ระบุว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีร่วมกับท่านเนี่ย เป็นร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
แล้วก็ร่วมกัน สั่งการโดยกฎหมาย
ให้การยางไปกระทำผิดกฎหมาย เนื่องจากประเด็นนี้ท่านก็
อาจจะบอกว่าฝ่ายกฎหมายตอบซึ่งจริงๆเราก็มี ข้อมูลที่ท่านตอบเนี่ย
ก็คือก็จะเข้าหมดนะครับเพราะว่า ท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีและทุกคนเนี่ย
ต้องปฏิบัติตามกฎหมายโดยเคร่งครัด แล้วกฎหมายในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง
ในเรื่องการหัวประมูลเนี่ยที่ท่านระบุมาเนี่ย
คือมันจะต้อง คุ้มค่า โปร่งใส มีประสิทธิภาพประสิทธิผล
แล้วก็ตรวจสอบได้ สิ่งที่ นั่นมาคือต้องไม่กีดกันหรือขัดขวางคนอื่น
ในการที่ท่านได้ระบุเนี่ยไม่ได้ให้ตรวจ โกดังไม่ให้ตรวจสิ่งของเนี่ย
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้ผมเสียหาย
ก็คืออยากให้ขึ้นรูปหน่อยครับ
รูป เอารูปที่เป็นยางนะฮะที่ผมไป มีมีไหม

ยางดังกล่าวนะครับ ผม ไม่ได้ คิดจะกล่าวหาก็จะกล่าวหา
ผมหลังจากวันที่เก้า กรกฎาคมซึ่ง ผมเนี่ยได้ไปดู ในช่วงที่มีการระบายออกยางมา
สภาพยางก็อย่างที่เห็นนะครับอาจจะต่างกับที่ท่านรัฐมนตรี
คืออันนี้ผมเคารพนะฮะคือแล้วก็ในสิบเจ็ดโกดัง
ปัญหาหนึ่งก็คือว่าในสิบเจ็ดโกดังเนี่ย
มันมีรายงานตรวจสอบทั้งสตง ทั้งตัวรัฐมนตรีและตัวนายก
ที่นั่งอยู่ในที่ประชุมในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ว่ายางมีบางส่วนอาจจะมีภาพเสียไปอะไรไป
แต่ว่าแต่ละก้อนเนี่ย คือราคาสูงสุดไม่เกินสี่บาทนะครับ
แล้วก็ประเมินราคายางวันนั้นยางในตลาดโลกเนี่ย
ประมาณสามสิบแปดบาท ก็บอกว่าราคายางเนี่ยก็คือประมาณสามสิบแปดบาท
ผมอยากให้เรียนประเด็นตรงนี้ก่อนมาเข้าใจตรงกัน
ซึ่งผมก็ทราบว่าอาจจะมีรูปที่ท่านรัฐมนตรีหรือไม่
ไม่ทราบผมไม่ได้มองไปถึงตรงนั้น ในจุดนี้ในข้อกฎหมายเนี่ย
คือเห็นว่าการขายยางซึ่งผมจะมีอยู่ไม่กี่ประเด็นฮะ
คือประเด็นที่หนึ่งเนี่ยคือผมได้กล่าวหา
ซึ่งท่านก็บอกว่าแรงว่าเป็นการปฏิบัติไม่ชอบอันนี้ก็ผมได้อภิปรายไปแล้ว
ประเด็นที่สองเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ของพี่น้องชาวสวนยาง
คือยางทั้งหมดเนี่ย เป็นสินค้าสากล ยางน้ำมันทอง
แล้วก็สินค้าสากลเนี่ยปรากฏว่าเราจะมี โตคอม
ก็คือ ตลาดที่ทาง ญี่ปุ่น หรือไซคอมตลาดที่สิงคโปร์
แล้วก็หรือตลาดที่เซี่ยงไฮ ราคาทั้งกล่าวเนี่ย
การยางก็มากำหนดไว้ ในวันดังกล่าวเนี่ย
ราคา หกสิบห้า บาทถึง หกสิบแปด บาท
การที่ท่าน เราก็กล่าวหาว่าท่านไปทำให้ราคายางต่ำกว่าตลาดโลกเนี่ย
คนขายเนี่ยจะไม่ทำแล้วถ้าเกิดมีประเด็นเนี่ย
อันนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าพอท่าน
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ขายยางสูงที่สุดในโลก
ทำให้ทั้งโลกมองว่าประเทศไทยขายยางต่ำ
โลกก็มามองมันเป็นการเอายางเนี่ย
ไปถมทัพ ทำให้ทุ่มตลาดเกษตรกร
แล้วที่สำคัญที่ผมกล่าวหาว่าที่ท่านรัฐมนตรีอาจจะ
พูดผิดก็คือ การประชุมในวันที่สาม
ที่ท่านบอกว่านายกรัฐมนตรีให้เร่งรัดระบายยางให้หมดเนี่ย
อันนั้นมันเป็นมติคอรมอ ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ตอบมาแล้ว
แต่ในการประชุมคณะกรรมการยางเนี่ย เขาบอกว่า
ให้นำยางระบายขายออกใน ในสถานการณ์ที่เหมาะสม
ในราคาตลาดราคาตลาดก็คือราคาตลาดโลก
ราคาที่การยางประกาศขายแต่ละวัน แล้วพอเหตุที่
ดังนี้เพราะว่ามติคอรมอที่ผมพูดไว้ไปเปลี่ยน
การประชุมคณะกรรมการการยางคือจากที่
ต้องระบายตามความเหมาะสมของราคาตลาดก็ไปตัดคำว่าตลาดทิ้ง
แล้วก็ นายกรัฐมนตรีในวันดังกล่าวเนี่ยได้พูดว่า
ให้กยทระบายยางในสต็อกพิจารณาความเหมาะสมของสถานการณ์
และที่สำคัญก็คือให้นำยางไปใช้ในส่วนราชการ อันนี้ก็เป็นสาระสำคัญ
แต่พอมาในเข้าคอลโมนี้ตัดออกอันนี้ผมที่ระบุไว้ว่า
แต่ว่ามันเหมือนไปสู่การบงการใช้จ้างวานให้มีการขาย
จึงทำให้ระบายยางทั้งสต๊อกออกหมดแต่
ก็มีคำถามว่า ราคาเหมาะสมเนี่ย หรือสถานการณ์เหมาะสมเนี่ย
มันยังไม่เหมาะสมเพราะเสถียรภาพราคายาง
ยังไม่มีเสถียรภาพเลยจะเห็นได้จากพอระบายยางออกไป
ซึ่งปีนี้เป็นปีที่โชคดีมาก ในวิกฤตโควิดเนี่ย
ยางคือโอกาสและสิ่งท้าทายท่านทำโอกาสให้เป็นวิกฤต
พอท่านเอายางมาทุ่มตลาดของประชาชนที่คนตัวเล็กตัวน้อย
ซึ่งประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มีที่ดินไม่เกินสิบไร่เนี่ย
จึงทำให้ราคายางดิ่งลงมาดิ่งลงมาถึงยี่สิบบาท
แล้ววันนี้ก็ยังไม่ขึ้น คือไปที่ผมบอกว่าเนี่ย
ปปล้นเงินในกระเป๋าในของของประชาชนอันนี้ผมจึง
จึงเขียนว่าคือท่านรัฐมนตรีอาจจะมีมุมมองต่างกัน
แล้วที่สำคัญก็คือท่านระบุว่าการค้าขายเนี่ย
มีเคยทำ เราขายทุกครั้งขายเป็นโกดัง
วันนี้ท่านเอายาง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นยางแผ่นลมฝันอัดก้อน
แล้วท่านมาเทียบกับขี้ยางท่านเอายางก้นถ้วย
ท่านรัฐมนตรีครับผมเองเนี่ย ก็มีสวนยางอยู่บ้างนะฮะ
แล้วก็มีความรู้เรื่องยางยางก้นถ้วยเนี่ย
ถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นิดเดียว ครับ ท่านนฤทธิ์ใช่ไหมครับ
ผู้แทนราษฎร จังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์
ขอประท้วงท่านประธานทำตามข้อบังคับข้อที่เก้าครับ
ขณะนี้เรากำลังพิจารณายติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ซึ่งผู้อภิปรายก็ได้ตั้งข้อกล่าวหาไป และทางรัฐมนตรีก็ได้ตอบ
หมดสิ้นกระบวนความแล้ว ผมคิดว่าขณะนี้
ดูทั่วไปเหมือนเป็นกระทู้ครับ นะครับไม่ใช่เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
จึงขออนุญาตท่านประธานได้กรุณา ครับได้กรุณาวินิจฉัยด้วยครับว่า
เรากำลังพิจารณายติอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ใช่กระทู้ครับ
ครับผู้ประท้วงก็มีเหตุผลครับท่านทวีครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการพาดพิงแล้วครับเป็นการอภิปราย
ใช้สิทธิ์ เพิ่นท่าน รัฐมนตรีได้พูดว่า ไม่เป็นไรครับ
โอ เคครับผมผมจะ พูดสั้นๆ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใน แต่ประเด็นที่ ไม่มีเพราะว่าเพราะว่ารัฐมนตรีจะตอบยังไง ก็แล้วแต่ครับเป็น สิทธิ์เขา
คืออันนี้ก็เพียงแต่บอกว่า ราคาที่พูดเนี่ยอันนี้คือยางแห้ง
ซึ่งเนื้อยางแห้งเนี่ย มันควรถ้าเอาท่านเอามาเปรียบเทียบยี่สิบสามบาทเนี่ย
จริงมันถ้าเอาน้ำออกไปมันก็จะห้าสิบห้าบาท
ครับ ครับและอันนี้อันนี้ก็เพียงเพียงประเด็นให้เห็น
แต่ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่า ท่านไม่ ปฏิบัติตามกฎหมาย
ก็คือว่า ท่านไม่รักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรและประชาชน
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเนื่องจากว่า พอแล้วครับ
ผมอนุญาตได้แค่นี้ครับท่านทวีครับขออภัยนะครับ
ไม่อย่างนั้นก็จะมีผู้ประท้วงก็จะไม่สงบเรียบร้อยในที่ประชุมนะครับ
พอสมควรแล้วครับ ท่านประธานแล้วสิทธิ์ผมสิบห้านาทีนะฮะ
อยากจะไปพูดเรื่องอื่นอันนี้ ไม่มีแล้วครับพอแล้วครับ
ครับ คือปัญหาก็คือ ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าผมไม่ได้ให้สิทธิ์ท่าน
ท่านไปใช้สิทธิ์ในการพาดพิงที่ ที่ยืดยาวไปแล้วครับ

ครับก็ขอบคุณท่านประธานนะครับผมเข้าใจท่านประธาน
แต่ว่าเรื่องนี้ที่ผมพูดเพราะว่าสิ่งที่พูดจะทำให้ผมเสียหาย
เพราะสิ่งต่างมันปรากฏในหลักฐาน
ครับขอบคุณมากครับท่านทวีครับ